พูดถึงต้มยำมันก็จะนึกถึงเมนูที่เกี่ยวกับพวกแบบแกงต้มเนาะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟอะไรอย่างนี้ดีไหม ใช่
พาคุณผู้ชมไปกินนี่เลยก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟที่จังหวัดพิศนุโลก
ร้านนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเขาจัดมาเครื่องแน่นเครื่องเต็มสุดไปเลย
เตรียมเช็ดน้ำลายให้ดีแล้วไปทานกันเลยจ้ะ
ใครที่ชื่นชอบเมนูเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยวนี้นะจ๊ะพลาดไม่ได้กับร้านนี้จ้ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้อยล้านพิศนุโลก
ตั้งอยู่ถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
บอกก็บอกเลยว่าร้านนี้นะเพิ่งเปิดมาสดร้อนสามเดือนเอง

แต่คุณดูซะก่อนสิ่งที่เขาเสิร์ฟมาให้ลูกค้าเนี่ยมันดึงดูดมันน่ารับประทานมาก
ลูกค้าก็เลยแวะเวียนมาไม่ขาดสายเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่อร่อยเด็ดต้องยกนิ้วให้เลยนะคะ
เครื่องเขาก็แน่นมีอะไรบ้างล่ะ
ลูกชิ้นเอ็นหมูหมูตุ๋นตินไก่ตุ๋นหมูหมักตับไข่มะตูม
นี่มากมายหลากหลายอย่างเสิร์ฟกันแบบให้กินจุก
แล้วก็มีพวกแคปหมูหนังไก่กรอบทอดอะไรให้รับประทานกันด้วยค่ะ
เราก็เลยอยากจะรู้จักเจ้าของร้าน
ไปสอบถามเจอเลยนะคะเจ้าตัวก็คือคุณฮาย
คุณพัฒนันการธิรเจริญนะคะ

เปิดร้านมาสามเดือนเมนูชูโรงของร้านก็คือเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนี่แหละ
สูตรเด็ดเลยถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวก็ต้องเป็นน้ำซุปนะคะ
น้ำซุปของทางร้านเนี่ยหอมกลมกล่อมมีเครื่องเทศกว่ายี่สิบชนิดอยู่ในนั้นเลยอะ เคี่ยวเคี่ยว
เคี่ยวแม้รสชาติดีมาก
เสิร์ฟก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดรสชาติ
จิ๊ดจัดแบบว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย
แล้วดูค่ะเส้นเขาก็มีให้เลือกเยอะ
เนี่ยนะมีเส้นหมี่เส้นบะหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเยอะแยะมากมายหลากหลาย
ส่วนราคาเหรอคะคุณผู้ชมดูไปก่อน
หม้อไฟแบบธรรมดาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แบบพิเศษพิเศษหน่อยนะคะสองร้อยห้าสิบบาททานได้ สามสี่ คนเลยนะ
หารเฉลี่ยแล้วก็ตกคนละประมาณสักห้าสิบก็พอดีพอดีกัน

แต่ขอกลืนน้ำลายแป๊บหนึ่งอยากจะทานแล้ว
ใครอยากจะไปทานเหมือนดิฉันเนี่ยนะคะ
โทรศัพท์ไปสำรองที่นั่งได้

เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนถึงหกโมงเย็นเลยนะคะคุณผู้ชม